มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนี่นะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่ไปขายลอตเตอรี่เนี่ย
ตอนนี้ก็พยายามที่จะอยากได้ลอตเตอรี่

ก็เลยไปเชื่อคนที่เข้าไปคิดแอปพลิเคชัน
จองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าหลงเชื่อนะคะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเถื่อนค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็ในฐานะคณะกรรมการ
โศกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจาก
ผู้ทำรายการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
และหน้าเว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทย
ก็มีความล่าช้าทำให้ไม่สามารถทำรายการได้ตามปกติ
ระหว่างนั้นก็มีผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน สาม รายการ

แอปพลิเคชันต่างขึ้นมาเช่นอะไรบ้าง
อันนี้เขาอ้างว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถเข้าถึงบริการได้เร็วกว่าช่องทางปกติ

แต่ปรากฏว่าจากการตรวจสอบของกองร้อยรักษาความสงบเรียบร้อย
แล้วก็ชุดตรวจพิเศษของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ในที่สุดก็พบว่าการกระทำของทั้งสามรายเนี่ย
ต่อนโยบายในการแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งเกินราคาของรัฐบาล
โครงการซื้อจองล่วงหน้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่มีวัตถุประสงค์ในการจ่ายสลากให้ผู้ลงทะเบียนสามารถทำรายการได้
ทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมกันผ่านช่องทางของธนาคารกรุงไทย
ขีดเส้นใต้เลยนะเท่านั้นนะครับ
สำหรับการใช้แอปพลิเคชันดังกล่าวมีค่าใช้จ่ายคือตั้งแต่
บาทไม่ได้ใช้ฟรีด้วยนะมีค่าใช้จ่ายนะคะ
เมื่อต้นทุนสูงขึ้นก็เลยทำให้ราคาสลากที่จำหน่ายก็เลยสูงขึ้นตามไปด้วย
เพราะฉะนั้นทางบอร์ดสลากโฆษกบอร์ดสลากบอกว่า
ขอเตือนให้ยุติการกระทำดังกล่าว เพราะอันนี้เนี่ยอาจจะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ค่ะ
ส่วนผู้ที่เคยทำรายการซื้อจองล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน
เรื่องนี้สำนักงานสลากบอกว่ากำลังเร่งพิจารณาตัดสิทธิ
ในการทำรายการซื้อจองล่วงหน้าตลอดไปเลยด้วย อืม